พาไปที่พัทยาต่อเลยละกันค่ะ
เด็กแว้นแว้นแว้น
แต่คราวนี้ไม่ใช่เด็กคนไทยนะ
เป็นต่างชาติคุณเป็นชาวคูเวท
เขาบอกว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญมาก
แล้วล่าสุดเมื่อคืนเลยไปชน

กลายเป็นว่าชาวคูเวทเสียชีวิตนะ

ตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนกันแล้วก็มีคนเจ็บคนตาย
อยู่แถวปากซอยเขาน้อยที่ถนนสุขุมวิทย์นะคะ

กู้ภัยกำลังเร่งปั๊มหัวใจปฐมพยาบาล
ยื้อชีวิตชาวคูเวทอายุสักไม่เกินสามสิบคนนี้ค่ะ
ร่างเขาไปกระแทกกับพื้นที่เป็นเกาะกลางถนน
เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจเท่าไหร่สุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้
เพราะเขาคอหักนะแขนหักขาหัก
แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เพื่อนของเขาอีกคนนึงอะโอ้โหโอ๊ยโอ๊ย
เจ็บสิปวดสิเลือดอาบเลยนะ
เพื่อนเขานี่ดูสินั่งอยู่ตรงฟุตบาทแบบนี้
นี่คือนายโมฮามัติอาชาค่ะอายุยี่สิบสามปีก็เป็นชาวคูเวตเหมือนกัน
นั่งไม่ไหวแล้วนอนแบบนี้
รอเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
และจากการที่ตำรวจสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่านายโมฮามัดอาซา
กับเพื่อนที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะก็ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์
พอมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นปากซอยค่ะ
เจอชาวกัมพูชาที่เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
นายบุญไทยโหวตอายุยี่สิบห้าปีขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาพอดี
ปกติของเขานะ ใช่คือจังหวะนั้นนะคุณ
นายบุญไทยเขาเลี้ยวออกถนนใหญ่ไง
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่บิ๊กไบท์ของโมฮามัดกับเพื่อนอะ
ขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็เลยชนไปแบบเต็มเต็มอะ
ใช่แล้วก็มีมอไซค์คันที่ว่าเป็นอาหรับใช่ไหมนะใช่
ขี่มาก็สองคนขี่มาเร็วมาก

ประสานงานกันอะไอ้คันนี้จะเลี้ยวไอ้คันนี้มาตรงอะ

ตรงขวาเลยมาเร็วเลยอืม

คันหนึ่งจะเลี้ยวคันหนึ่งจะตรง
แล้วมอเตอร์ไซค์ของต่างชาติที่บอกว่าเป็นบิ๊กไบท์นี่แหละ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขายังบอกเลยมาเร็วมาก
ทีนี้ตำรวจค่ะก็จะไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
กลายเป็นว่าเหตุนี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ